พริตตี้สาวคนหนึ่งนำเรื่องราวที่เธอถูกอดีตแฟนนุ่มที่เป็นไฮโซนะฮะ
เป็นหัวทีมเขาเรียกหัวทีมของกลุ่มรถซุปเปอร์คาร์

เธอโพสต์ภาพบาดแผลไว้เต็มตัวเลยนะคุณนะ
แล้วก็ข้อความแบบนี้ขอประจานคนแบบนี้หน่อย
ทนมาตลอดสามปีทำร้ายร่างกายผู้หญิง
จับได้ไม่รู้ต่อกี่ครั้งที่เขามีคนอื่น
ตลอดเวลาทำร้ายร่างกายผู้หญิงทุกคนที่เข้าไปอยู่ในชีวิตเขา

ทุบตีด่าทอสารพัดในการใช้ความรุนแรง
เราขอจบดีเขาไม่ยอมจบ
ข่มขู่สารพัดเลยคุณ
เขาอยากให้เรากลับไปใช้ชีวิตแบบเป็นธาตุ
พูดแบบนี้นะเสื้อผ้าของใช้เรา
เขาก็ขโมยของเราไปหมดตามราวีไม่เลิก
ทั้งที่ตอนนี้เขาก็พาผู้หญิงอีกคนเข้าบ้านแล้ว
ตอนนี้เราก็ต้องอยู่หวาดระแวงอยู่แบบหวาดระแวง
ล่าสุดเมื่อคืนเกิดขึ้นนะฮะ
เขามาดักรอทำร้ายร่างกายเราในงานวันเกิดเพื่อน

มึงกับกูต้องตายไปข้างหนึ่ง
และยังขโมยแหวนกับข้อมือคาเทียของเราไปด้วยนะฮะ

บุคคลคนนี้ขายบิ๊กไบท์อยู่ลำลูกกาคลองสามขับรถ

อยากขอร้องผ่านสืบให้ช่วยหยุดพฤติกรรมคนแบบนี้

คุณดูสิกลายเป็นสิ่งที่เอามาโพสต์ไว้นะฮะ
ว่าผู้ชายทำร้ายร่างกายผู้หญิง
หญิงภาพบาดเจ็บเมื่อกี้หัวหัวแตกเลย

ผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวหมวยนามสมมุติ
อายุยี่สิบเก้าปีเป็นผู้หญิงที่โพสต์ให้ข้อมูลนะฮะ
ก็ไปให้ข้อมูลกับนายเอกพบเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดให้ช่วยเหลือหน่อยนะครับ
โดยล่าสุดคืนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม

เพราะเธอไปเที่ยวงานวันเกิดของเพื่อนที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็โพสต์ลงภาพในสตอรี่นะครับ
ทำให้ฝ่ายชายทราบความเคลื่อนไหวของเธอ
มาตามมาคมครูดักตบถึงหน้าร้านนะคุณ

ฝ่ายชายก็ติดต่อนะมาขอเจรจากลายเกลี่ยเธอ
บอกว่ามันสุดทนแล้วครั้งนี้ไม่ยอมนะครับ
ฝ่ายชายพยายามส่งข้อความมาง้อมาพูดคุยข่มขู่ตลอด

โอ้ยคุณแล้วคุณดูตัวเธอดีเอาจริงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คุณทางด้านของสายไหมต้องรอดเนี่ยเขาก็มีการเปิด

พูดคุยคุยไม่รู้เรื่องทีนี้ขู่ฮะ
ยอมรับว่าแม้จะยังรักยังผูกพันแต่ทนไม่ไหวทนไม่ได้
จุดที่เสียใจที่สุดคือ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
พ่อเธอป่วยหนักแต่ฝ่ายชายกลับพูดไม่ดีใส่ในธรรมนองว่า
อะไรนะพ่อมึงจะตายก็เรื่องของมึงขออภัยคุณผู้ชมนะ

ไม่ใช่พ่อของเขาอะไรแบบนี้นะครับแล้ววันรุ่งขึ้นพ่อเธอก็เสียชีวิตลง
ฝ่ายหญิงบอกโอ้โหฝ่ายชายไม่เคยห่วงใยแถมยังเหมือนสาบแช่งอีกต่างหากนะฮะ
หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะตามไปอีกร้านนึงแต่ผลปรากฏแล้วเขาก็ตามหนูไปอีกร้านนึง
แต่หนูไม่เห็นตอนนั้นน่ะ หนูกำลังจะขึ้นรถกะว่าเออจะมาพักที่รถก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน
เขาก็มาดักดักรออยู่ตรงประตูรถเลยใช่แล้วนี่หนูก็ทำอะไรไม่ได้เลยทีนี้
เขาก็เจอหน้าหนูครั้งแรกเขาก็ตบหนูเลยเขาก็ให้หนูอะถอดข้อมือคาเทียกับแหวน
ให้เขาเขาบอกว่าถ้าไม่ถอดมึงก็ไม่ต้องไปแล้วก็ง้างมือว่าจะตบหนูอีก
หนูก็เลยจำเป็นที่หนูต้องถอดให้เขาหนูอยู่อย่างนี้หนูก็พูดตรงตรงว่าหนูอย่างนี้อยู่อย่างนี้
ไม่ไหวแล้วจริงเพราะว่าหนูก็กลัวว่าเขาจะมาทำร้ายอะไรหนูอีก
เพราะว่าปกติทุกครั้งเขาก็เป็นแบบนี้มาตลอด อ่า
พี่เอกพบที่นั่งข้างเครียดเลยนะแล้วก็เห็นรอยฟกช้ำเต็มตัวของผู้หญิง
พี่เอกพบบอกว่าเดี๋ยวประสานภูมิกับสพคูคศและภูมิกับสพโคกครามนะครับ
พื้นที่ที่เกิดเหตุที่เธอโดนทำร้ายให้ดำเนินคดีในทุกข้อกล่าวหาเลย
หากฝ่ายชายยังมีพฤติกรรมตามรังความอีกแบบนี้เลิกกันดีก็ไม่ยอมเลิกสักทีนะฮะ
ก็ฝากเตือนหน่อยนะครับเดี๋ยวจะไปขุดข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินนะ

โอ้โหหลายสิบล้านเนี่ยเอามาจากไหนยังไง
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
คุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมรวยกันจัง

ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าฝ่ายชายเป็นลูกความของทนายเดชา

และทนายเดชานัดสื่อมวลชนชี้แจงข้อเท็จจริง
ช่วงบ่ายวันนี้ที่สำนักงานของทนายเดชาด้วยนะครับ